มาดูการจับกลุ่มอดีตร้อยตำรวจเอก
เป็นรองสารวัสสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมกันหน่อยนะคะ

เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นบ้าน
ไปเจอของผิดกฎหมายทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะมียาบ้ามีกัญชา มีอาวุธสงครามนะคะ โอ้เพียบเลย
ถามว่าทำไปทำไมเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องเงิน
เงินไม่พอใช้ก็เลยจะต้องหันมาทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มตัวร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์อ่อยภูทรอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นรองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมที่บ้านพักค่ะ
บ้านอยู่ในชุมชนบ้านน้อยหนองเข็มอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ
เข้าไปตรวจค้นเนี่ยยึดยาบ้า หกพัน เมตร กัญชาอัดแท่งจำนวน เก้าจุดห้า กิโลกรัม
อกจากนี้ไปเจอปืนสงครามไปเจอกระสุนอีกจำนวนมาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม
เกิดขึ้นหลังจากที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.
ได้ร่วมกับทหารชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจฝ่ายปกครอง
สืบทราบว่าร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์ลักลอบค้ายาเสพติด
และนำยาเสพติดมาพักไว้ที่บ้านพักของตัวเองนะคะ
ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ
และก่อนหน้านี้เองนะคะเจ้าหน้าที่กอรมนได้เฝ้าติดตามดู
พฤติกรรมผู้ต้องหารายนี้จนมีพยานหลักฐานแน่ชัด
ว่าไปเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดก็เลยวางแผนล่อซื้อยาบ้า หกพัน เมตร
ราคาที่ล่อซื้อไปก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
แต่ผู้ต้องหานำยาบ้ามาส่งมอบให้ด้วยตัวเองนะคะ
เป็นการเอามาส่งให้บางส่วนก่อนคือ สองพัน เมตร
แล้วก็มีการจ่ายเงินไปล่วงหน้าก่อน ห้าพัน บาทด้วย
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า
ได้ไปติดต่อกับขบวนการค้ายาบ้าชาวลาวซึ่งเคยรู้จักกันมาก่อน
ก่อนที่จะติดต่อขอซื้อยาบ้าและเอามาพักไว้ที่บ้านของตัวเอง
ส่วนสาเหตุที่มาขายยาบ้าเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินค่ะ
แล้วก็ใกล้จะเกษียณอายุราชการในปีนี้แล้วด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้อายุห้าสิบเก้าปีแล้วจึงหวังหารายได้
เพิ่มด้วยการค้ายาเสพติดเป็นครั้งสุดท้าย
คือมีเวลาหนึ่งปีสุดท้ายในชีวิตราชการ

บอกว่าเงินจะเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
ตำรวจภูทรภาคที่สี่มีคำสั่งค่ะ
ร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์ออกจากราชการไว้ก่อน
พร้อมให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
อกจากนี้ยังเตรียมขยายผลติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้มาดำเนินคดีต่อไป
ทั้งนี้ประชาชนที่มีเบาะแสเพิ่มเติมนะคะ
เกี่ยวกับร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์
สามารถเดินทางเข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่
หรือว่า ระดับผู้บังคับบัญชาได้ทันทีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครพนมนะคะ